ทำให้ต้องมีการปิดปรับปรุงสนามเพื่อรองรับการแข่งขัน
ทางนี้สโมสรพิจารณาแล้วนะครับว่าสิงห์สเตเดียมผ่านเกณฑ์ทุกข้อกำหนดของสมาคมรวมถึงบริษัทไทยลีกในขณะที่มีเวลาจำกัดในการหารังเหย้าใหม่ชั่วคราว
โดยเชียงใหม่นะครับจะใช้สนาม เจ็ดร้อย ปีนัดสุดท้ายในเกมเจอกับเมืองทองยูไนเต็ดวันที่ สิบสอง กรกฎาคมครับ